เรื่องของการออกมาประกาศจุดยืนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานในการตัดสิน
ที่ทีมสองทีมอย่างการท่าเรือกับห้องเย็นท่าข้ามออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย

เหมือนกันนะในการแข่งขันฟุตซอลลีก
ก็เรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกันวงในก่อน
นะครับแต่ว่าข่าวตรงนี้เราก็มีการสอบถามไป

ในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
แล้วก็ตัวแทนของสโมสรอย่างการท่าเรือ
ก็พร้อมจะชี้แจงเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
คือเรื่องนี้นะครับคุณอดีศักดิ์ก็บอกว่า
ภายในสัปดาห์หน้าก็จะเชิญสโมสรทุกทีมเลยนะ

นี่คือเอาคนที่แบบพร้อมที่จะมีอำนาจในการพูดคุยจริง

หรือว่าเอาข้อเสนอที่คิดว่าเป็นผลกระทบกับทีมเนี่ย

เข้าร่วมพูดคุยเพื่อที่จะหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

ก็อยากให้นำเรื่องที่มันค้างคาใจ
คือเหมือนมีอะไรก็เอามาพูดกันให้หมด
มาบอกกันว่าอะไรตรงไหนที่ไม่พอใจอย่างไร
แล้วจะแก้ไขยังไงไปในทิศทางเดียวกันดีกว่า

ซึ่งส่วนตัวในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็ยืนยัน
ด้วยเกียรติของตัวเองว่าทำทีมฟุตซอลมาเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ
ต้องการเห็นฟุตซอลไทยเติบโตไปด้วยกัน
แล้วก็ไม่เคยที่จะทำเพื่อทีมใดทีมหนึ่งอย่างที่เป็นกระแสมา

คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอริสักก็เคยทำทีมชนบุรีแล้วตอนนี้เนี่ย
ก็ลูกชายคุณแปมก็มาทำทีมชมบุรีต่อ
แต่คุณไอศักดิ์เนี่ยจริงไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็คือมาดูในนามทีมชาติ
แต่สุดท้ายก็ยังจะมีคำพูดอยู่บ้าง
ใช่แต่ตรงนี้ผมยืนยันนะว่า
เรื่องแบบนี้มันอาจทำให้เกิดการเสียความรู้สึกต่อกัน
จริงไม่จริงมันไม่ควรเอาพูดในที่สาธารณะแบบ
นี้ก็คุยกันไปในวงในของครอบครัวฟุตซอลเพื่อแก้ไขดีกว่านะครับ
ทีนี้ประเด็นของเรื่องนี้มันเริ่มมาจากเรื่องของการยุบทีม
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคณะกรรมการพิจารณาวิจัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกบทลงโทษ
โค้ชโดมอุดมทวีสุขนะคะก็เป็นผู้ฝึกสอนการท่าเรือ
บทลงโทษแบนสามนัดแล้วก็ปรับอีกสามหมื่นบาท
ก็เลยทำให้โค้ชดมเนี่ยมีความคิดที่จะยุบทีมถ้าหากว่าการจัดการแข่งขันยังไม่พัฒนาไปมากกว่านี้
ครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีทางเสียอ้วนก็คือคุณชวกรลีลาสกุลธรรม
ก็ตลอด สิบ ปีที่ทำงานในวงการนี้มารู้สึกทนไม่ได้ค่ะที่ทีมการท่าเรือเป็นฝ่ายโดนกระทำ
บอกว่าโดนกระทำตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะมีนักเตะในทีมบาดเจ็บ

ฤดูการนี้ก็ยังคงมีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่การไล่นักเตะที่ ซื้อซื้อมาโดนแบนข้ามฤดูกาลโดยแบบไม่ได้รับแจ้งก่อน
ซึ่งณตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะเรียกสโมสรเข้ามาพูดคุยแบบที่พี่เจบอกนี่แหละ
แล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงทั้งหมดนะคะอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยืนยันด้วยว่าหากปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขจริงๆ
โค้ชดมก็พร้อมที่จะวางมือจากวงการค่ะ
ก็เป็นวันที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเรื่องของการประชุมเพื่อที่จะเปิดใจของหลายสโมสร
ก็เชื่อว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยคงอยากติดตามกับประเด็นนี้นะครับเพื่อที่จะชี้แจงในเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะคาใจกันมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหรือว่าเป็นเวลานาน
มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันแต่มันค้างคามานาน

ทำให้มันต้องยึดเวลาในการแข่งขันในสนามเป็นหลัก

ต้องไล่เหตุการณ์เพื่อที่สโมสรเขาจะสบายใจ

การหาทางออกร่วมกันในสัปดาห์นี้คือวันเสาร์
บ่ายสองเนี่ยผมยังไม่ทราบนะว่าถ้าเกิด

คือยึดจากเวลาในสนามเป็นหลัก

ใช่ครับก็เลยคิดว่าตอนนี้ควรจะต้องพูดเรื่องนี้เป็นหลักด้วย

ไม่มีออโตเมติกซาวน์เนี่ยคุณก็จะต้องยึดจาก จากออดสัญญาณใช่ไหม
หรือว่าคุณจะยึดจากเวลาจริงนะครับ
เพราะบางทีนักเตะเขาก็ไม่ได้ดู

หรือว่าจะต้องปรับในเรื่องของการถ่ายทอดสด
คือถ้าเกิดว่ามีจังหวะบอลหยุด
แล้วเวลาแบบครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเล่นเพลย์สุดท้ายเนี่ย

จะได้รู้ว่าความเป็นจริงระหว่างเวลาที่เหลือกับการเล่นเนี่ยมันนานกว่ากันไหม
จะได้เคลียร์ตรงนี้จะได้พูดคุยกัน
แต่ถ้าจะว่าไปเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นคล้ายๆแบบนี้
น่าจะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันแล้วก็แก้ไขปัญหาในนัดต่อไป
มันมีมาตั้งนานแล้วหลายเคสแล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้นะที่เราเคยไล่เรียงให้ดูนะครับ
คราวนี้เราไปดูกับ คู่ของท่าเรือนะครับกับทางห้องเย็นท่าข้ามที่ท่าเรือชนะ ห้าสี่

เป็นจังหวะ ลูก ข้ามเส้นหรือไม่ข้ามเส้น
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายเท้าสดด้วย

แต่ว่าจังหวะที่เป็นการเรียก
มันไม่ได้มีภาพนั้นออกมา อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ทีมงานอาจจะไม่ได้คาดคิดด้วยว่ามันจะมีจังหวะลูกหลุดเข้าประตูแบบนี้นะครับมันจะมีอีกมุมที่เป็นมุมหลังประตูที่จะเห็นชัดเจนว่าลูกมันข้ามไม่ข้าม เพราะว่ามุมด้านข้าง ไม่มีภาพมุมนั้น ค่ะ
การถ่ายทอดให้มันมีภาพในการออกมาแล้วเออเห็น เวลาที่ จะลงโทษ ย้อนหลังนะเห็นชัดเจน ว่าเป็นอย่างไร
ว่าเข้าไม่เข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกใจแฟนบอลได้นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นสโมสรกรมทางหลวงค่ะ
ที่มีการตัดคลิปจังหวะ
การตัดสินผิดพลาดของผู้ตัดสินออกมา
ซึ่งก็มีหลายจังหวะในเกมนี้ที่เป็นปัญหา

อันนี้ผมดูไปหลายครั้งตั้งแต่จบเกมกับแบงคอกแล้ว
ซึ่งจริงหลายสนามก็มีปัญหาแบบนี้นะ
ลูกที่อาจจะไม่ทันเกมบางทีอีกฝ่ายจะทำบอลออก
พี่ทำบอลออกไปให้พีชได้เตะเข้ามา
มันก็มีบ้างซึ่งมันก็มีความผิดพลาด
เออเลอร์ในรายบุคคลตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูว่า
ถ้ามันพลาดบ่อย อาจจะทำให้สโมสรมันคิดได้ว่าเอ๊ะ
พลาดแบบนี้มันพลาดโดยจงใจหรือไม่จงใจกันแน่นะครับ

เดี๋ยวจะมีการเรียกมาคุยกันอีกทีนึง
แล้วก็ต้องดูบทสรุปหลังจากการประชุมหารือกันดีกว่า